คุณผู้ชมไปดูนาทีที่เขาบอกว่ามีรถมอเตอร์ไซค์พยายามขี่ข้ามตรงโครนตรงเลนอย่างยากลำบาก

โอ้โห คุณดูนะคือจะบอกว่าเอ้าถ้าเกิดเป็นแบบนี้ฝนตกหนักจนกระทั่งกลายเป็นไอ้เส้นทางตรงเนี้ยที่มันเป็นดินลูกรังเนี่ย
พอฝนตกโดนน้ำก็เลยกลายเป็นทะเลโคลนแบบนี้ไม่ต้องเดินทางก็ไม่ได้นะคุณคิง
แต่ใช้ชาวบ้านเขาต้องเข้าออกหมู่บ้านใช่ไหมฮะ
ต้องค่ะเขาจะต้องเดินทางกันอยู่แบบนี้แล้วโดยปกติถ้าฝนมันไม่ตกก็ว่าลำบากอยู่แล้วจะขึ้นเขาขึ้นดอย
พอตกลงมากลายเป็นดินโครนลักษณะแบบนี้ไปกันไม่ได้
คุณเห็นความลำบากแบบนี้นะผู้ปกครองที่เขาไปส่งลูกไปโรงเรียน
เขาต้องมาตรงจุดนี้ไปแทบไม่ได้นะใช้เวลาเป็นชั่วโมงชั่วโมงนะคะ
แล้วคนที่มาด้วยกลายเป็นต้องมาช่วยกันดันกันเข็นรถกว่าจะขึ้นไปได้
แล้วคุณผู้ชมค่ะที่สำคัญนะคะถนนสายนี้ยาวถึงสามกิโลเมตรเลยนะคะ
แล้วหลายคนต้องเดินทางครั้งหนึ่งเนี่ยใช้เวลาหลักชั่วโมงขึ้นไป
ชาวบ้านเนี่ยลุยโครนมันไม่ใช่ทั้งเละทั้งลื่น
คุณคิงดูนะคะ นี่นะคะเนี่ยคือเละลื่นไม่พอแต่กลายเป็นว่ามีอุบัติเหตุคุณคิง ชันด้วย
เพราะบางคนลื่นถลายแล้วตกลงข้างทางด้วย
โอ้โหแล้วมันเป็นทางชันนะพอลื่นปลื๊ดล่วงลงไปอีก
โอ้โหนี่ไงรถตกข้างทางอีก
แล้วนี่ฝนยังตกอยู่เลยนะคะกลายเป็นมีคนเจ็บอีก

บางจุดก็มีต้นไม้หักล้มปิดเส้นทางด้วย
บางปีเนี่ยชาวบ้านในพื้นที่บอกโอ้เละกว่านี้อีกนะคุณนักข่าว
ต้องเอาดินมาถมร่องตรงนี้หลังผ่านฤดูมรสุม
แต่มันไม่เป็นผลหรอกมันก็เป็นขึ้นอีกนี่คือต้นไม้
คุณดูสิอย่างกับแบบว่าต้องฝ่าด่าวิบากรรมอะไร
มีต้นไม้ขวางมีดินถล่มมีฝนตกมีดินสไลด์อีก
เข้าใจไงเลยมาบอกว่านี่เป็นความเดือดร้อนของชาวอมก๋อยนะคะ

ที่ตำบลแม่ตื่นอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ค่ะลำบากมาก
รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ตื่นคุณโชคชัยค่ะ
บอกว่าทางอบตงบประมาณน้อยนะ
ไม่สามารถเข้าไปซ่อมแซมหรือว่าสร้างถนนคอนกรีตให้ได้
ทำได้แต่อะไรรู้ไหมส่งเจ้าหน้าที่ไปช่วยเหลือ

พอจะแก้ไขยังไงได้ใน ระยะยาวถูกไหมครับฟังแล้วเศร้าเลยอะ

แล้วเดี๋ยวนี้คือปีหนึ่งมีหลายเดือนด้วยนะฮะ
เพื่อความปลอดภัยของชาวบ้านนะเป็นกำลังใจให้
แล้วก็ขอให้แก้ปัญหานี้ให้ได้

ใช่ดิฉันอยากเห็นอะไรรู้ไหมเป็น
เป็นโอกาสนะของใครที่เป็นสอสอในพื้นที่แล้วนะ
ในการที่จะช่วยเหลือแก้ไขใช่ไหมครับ นะคะ
ชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้านนะครับเป็นแบบนี้